คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวแซ่บอย่างลำไยหายทองคำกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้แฟนเขาเปิดตัวไปแล้วผ่านโซเชียลนะคะ
ล่าสุดนี่เลยค่ะถึงคราวลำไยออกมาเปิดใจบ้างนะคะ
เจ้าตัวก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ควันนี้
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้พูดเพราะอยากให้มั่นใจกว่านี้

เพราะไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนแฟนทั่วไป
คือเธอก็ทำงานหนักขนาดนี้ทำงานเอาง่าย
ถูกต้องตอนนี้มั่นใจแล้วก็เลยอยากจะบอกให้คนรับรู้
สาวลำไยทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกปัญหาที่ทำให้เราเข้าใจกันและกัน
ไม่คิดจะปิดบังเพราะรู้ว่าแฟนเพลงเข้าใจ
และการมีแฟนไม่ใช่เรื่องน่าอาย

เทิงไทยรัฐได้พูดคุยกับพี่ประจักษ์ชัยคนปลูกปั้นน้องลำไยนะคะ
พี่เขายืนยันว่าการที่น้องมีแฟนเนี่ยอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด
และน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบไม่ขาดตกบกพร่อง
เรื่องส่วนตัวน้องจะมีคนรู้ใจก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร

สมัยนี้นะคะคือตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดใจกันทั้งคู่แล้ว
เมื่อวานนี้ทางฝ่ายชายเองก็บอกว่า
ถ้าย้อนกลับไปสี่ปีก็อายุสิบเจ็ด

แต่ตอนนี้วุฒิภาวะอะไรก็พร้อมเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นการเปิดตัวไม่ใช่เรื่องเสียหายนะจ๊ะ